พนักงานร้านกาแฟในจังหวัดขอนแก่นเตือนภัยนักช็อปออนไลน์
คือเขาสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือค่ะแล้วก็มีการติดต่อจะโอนเงินให้กัน
ทีนี้ก็มีการโอนเงินให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าไม่ได้รับสินค้าตามที่มีการพูดคุยกันเอาไว้ค่ะ
นางสาววิชาพรพึ่งพักอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเป็นพนักงานร้านกาแฟในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เธอก็เลยทักเข้าไปแล้วก็พูดคุยสอบถามรายละเอียดจนทราบว่าราคาเนี่ย หมื่นหกพัน บาท
จะแบ่งจ่ายสามงวดนะงวดแรกใน สามพัน บาทงวดต่อไปก็คือจ่ายอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทจนครบตามจำนวน
ทีนี้ก็มีการตกลงซื้อขายกันเรียบร้อยเธอก็โอนเงินไปให้พันห้าร้อยบาท
ซึ่งผู้ขายอ้างว่าจะให้ญาติส่งสินค้ามาให้ แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถติดต่อผู้ขายได้อีกเลยค่ะ
ทีนี้เธอก็เลยยืมโทรศัพท์ญาติโทรไปที่หมายเลขของผู้ขาย ปลายทางกลับเป็นเสียงผู้ชายที่อ้างว่า
ไม่รู้เรื่องการซื้อขายโทรศัพท์มือถือเลย ทีนี้เมื่อเธอขู่ว่าจะแจ้งความเอาผิด
แล้วก็ถูกหลอกให้สูญเงิน ปรากฏว่ามีการตกลงยินยอมโอนเงินคืนมาให้ หนึ่งพันสามร้อย บาท
เธอยังทราบอีกนะว่าไม่ใช่เธอคนเดียวที่ถูกหลอก
ยังมีผู้เสียหายอีกสองคนที่ถูกหลอกแบบเดียวกันแล้วก็โอนเงินไปให้แล้วแต่ไม่ได้รับสินค้าค่ะ คืนมาแล้วค่ะแต่ไม่เต็มจำนวนคืนมาพันสามเหลืออีกสองร้อยบาท ใช่ค่ะทั้งสามคนโดนหลอกขาย
ใน Marketplace ก็หนูก็มีสองคนที่โดน หนูก็พยายามติดต่อกันเหมือนช่วยๆกันอย่างเงี้ยค่ะ นางสาววิชาพรยังบอกอีกว่านะคะจะมีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็เข้าแจ้งความกับตำรวจต่อไป
เพื่อให้ตามจับกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาดำเนินคดี
เพราะเชื่อว่าน่าจะทำกันเป็นขบวนการ
ฝากเตือนบรรดานักช็อปออนไลน์ให้ระวังการถูกหลอกจนอาจสูญเสียเงินจำนวนมากแบบนี้ด้วยนะคะ